ช่วงนี้เชื่อว่าท่านต้องการข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้

ท่านที่ รออยู่ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง

เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังมติคอรมออย่างเป็นทางการนะฮะ
น่าจะมีการพิจารณาแล้วก็ออกมาตรการช่วยเหลือออกมา
ใช่ค่ะตอนนี้ผลกระทบเป็นวงกว้างจริง

เลื่อนการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่หนึ่งเมษายนออกไปได้ไหม

เดือนต่อไปเลยอะพฤษภาคมเลยอะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาขายลำบาก
ใช่ขายไม่ได้เลยค่ะตอนเนี้ย มันก็เหลือเยอะอืมคนซื้อเองก็
บางทีก็ไม่ได้มีกระจิตกระจายจะซื้อในช่วงเวลานี้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอฟังนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปนะฮะ
เอาเรื่องตัวเลขก่อนนะครับท่านผู้ชมครับระหว่างนี้เนี่ยที่ท่านอยู่กับเรา
ท่านบอกข้อมูลข่าวสารพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาด้วยก็ได้ค่ะนะฮะ
เป็นยังไงกันบ้างนะพื้นที่ของท่านเป็นยังไงกันบ้าง
ณขณะนี้นะครับจะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่นะครับ
ตัวเลขวันนี้นะครับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
เนื่องมาจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ในไทยนะครับ
จากการแถลงวันนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายนะฮะอ่า
ตัวเลขหน้าจอก็มีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเรามีให้อีกนะครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมมากกว่าเจ็ดร้อยคนแล้วนะครับในไทยนะครับ
แล้ววันนี้สาธารณสุขนะฮะบอกว่าไทยเนี่ยตอนนี้เปรียบเหมือนอยู่บนทางสองแพร่งนะ
คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม ทางสองแพร่งก็คือท่านต้องเลือกเอาละนะ
ว่าท่านจะเอาแบบยุโรปหรือเอาแบบในเอเชียอืม
เป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับดูตัวเลขก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
กระทรวงสาธารณสุขวันนี้ระบุว่าพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองราย
เป็นการแถลงประจำวันนี้นะครับยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หนึ่งร้อยยี่สิบสองรายนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
ยี่สิบ รายมาจากสนามมวยเนี่ยสี่นะฮะ ไปสัมผัสผู้ป่วยจากการสังสรรค์ ทำงานกับชาวต่างชาติ สิบหก
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่นะครับแบ่งเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอันนี้มีอยู่สิบนะครับ
ส่วนที่เหลือเป็นผู้ที่ได้รับผลแล็บยืนยันรับเชื้อ แต่ต้องรอการสอบสวนโรคก่อน
อันนี้เก้าสิบสองนะฮะยังไม่มีรายงานการพบผู้ป่วยในกลุ่มสถานบันเทิงในกรทมเพิ่มนะฮะ
สำหรับวันนี้ อ่าตรงนี้ก็เบาใจไปหน่อย ค่ะ อืม
แต่สนามมวยนี่ยังต้องไล่กันอีกเยอะเลย ใช่ค่ะ
สะสมผู้ป่วยในไทยนะครับตอนนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะครับ
แต่ก็มีผู้ที่หายนะฮะแล้วก็หมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
ห้าสิบสองราย นี่นะครับ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหกร้อยหกสิบแปดนะครับ
ก็แยกอยู่หลายโรงพยาบาล ในจำนวนนี้มีผู้ที่อาการหนัก
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทั้งหมดเจ็ดรายนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในไทยนะครับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะอันนี้คือในไทยนะครับเดี๋ยวของต่างประเทศภาพรวม
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเอาดูของไทยก่อนนายแพทย์สุภกิจ
สิริรักษ์รองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตามสถิติ
ถ้าประเทศไหนมีจำนวนผู้ป่วยมากกว่าหนึ่งร้อยราย
กราฟผู้ป่วยจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับกลุ่มประเทศในยุโรป
แล้วก็อิหร่านด้วยนะครับ ซึ่งการพุ่งขึ้นอย่างนี้จะทำให้ระบบสาธารณสุข
ไม่สามารถรองรับได้ทันแล้วก็ตามมาด้วยการเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันที่ญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์ตัวเลขพุ่งขึ้นก็จริง
แต่สุดท้ายแล้วพอกราฟพุ่งขึ้นแล้วเนี่ย
มันเบนออกอย่างรวดเร็ว ไม่ได้เบนไปทางเสียชีวิต
แล้วก็ติดเชื้อต่อไปเรื่อยเรื่อยแต่ว่าเบนออกไปก็คืออ่า
เขาหายเขาดีเขาเขารักษาได้เขาจำกัดได้นะฮะ
ในวงแคบนะครับ ซึ่งนั่นเป็นเพราะมาตรการการเก็บกักตัวของคนในประเทศนั้น
นี่ไงก็เลยคือคำถาม ว่าเราจะเลือกเป็นแบบประเทศในกลุ่มยุโรป ใช่
หรือเราจะเลือกเป็นแบบประเทศในโซนเอเชีย
เพราะตอนนี้กราฟเราพุ่งขึ้นแล้วล่ะใช่ค่ะอ่านะฮะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกเลยว่าท่านเลือกเอาฮะ
สองแพร่งฮะตอนนี้ถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือ นะอ่า ถูกต้องค่ะ
ยังไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ออกไปแพร่กระจายเชื้อ
ไปรับเชื้อมาแล้วก็ไม่แจ้งไม่บอกไม่กักตัวไม่รักษา
แพร่ต่อไปเรื่อยท่านเป็นแบบในยุโรปแน่ค่ะนะฮะ
แต่ถ้าท่านช่วยกันนะฮะอย่างน้อยก็อยู่บ้านให้มากที่สุด
ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปทำธุระไปทำงานท่านก็อยู่บ้าน
ก็จะระงับการแพร่เชื้อได้นะครับแม้ว่าไทยเราจะมีการเตรียมรองรับผู้ป่วย
อาการไม่หนักเนี่ยนะที่คุณหมอสุภกิจบอกเนี่ย
เราเตรียมเตียงรองรับผู้ป่วยอาการไม่หนักไว้ถึงหนึ่งหมื่นเตียง
เพราะท่านต้องอย่าลืมว่าที่สำคัญมากกว่าเตียงก็คือแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาสามารถรองรับผู้ป่วยจำนวนได้มากขนาดนั้นหรือไม่ ค่ะ
คือช่วยทุกช่องนะครับช่วยบอกเถอะครับนะครับ ประชาชนตัดสินใจ
คือบางประเทศเขาไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วฮะเพราะเขาไปแล้วฮะ
แต่เราเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยเรายังอยู่ที่ทางสองแพร่ง
จะไปซ้ายไปขวาขึ้นกับพี่น้องประชาชนล้วนๆเลยครับ
ขอบคุณครับ ขึ้นอยู่กับท่านล้วนเลยนะครับ
อ่าท่านก็คิดแล้วก็ไตรรองเอาในช่วงเวลานี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ตอนนี้มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อรายใหม่ในต่างจังหวัดจะมากขึ้นนะฮะ
จากการย้ายถิ่นฐานของประชาชนที่ออกจากกรุงเทพกลับภูมิลำเนา
เพราะฉะนั้นถ้าท่านกลับไปแล้วกลับถึงบ้านแล้ว
ท่านต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในจังหวัดหรือว่าในพื้นที่ของท่าน
แล้วถ้าเข้าสู่กลุ่มเสี่ยงมีไข้
ท่านก็ต้องมีวินัยกักตัวเองอยู่ที่บ้านอย่างเคร่งครัดด้วย อืม
ตอนนี้กลับกันเยอะตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
แล้วก็เป็นโรคโควิดสิบเก้าในต่างจังหวัดเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้น
อย่างมีนัยยะสำคัญจริงแล้วก็ต้องเฝ้าระวังจริง
คือการเดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพหานครมีหลายกรณี
คนไปรวมตัวกันเยอะเยอะเสี่ยงจะแพร่กระจายของโรคเนี่ยคนตกงานเยอะครับ
คนเหล่านี้เขามีรายได้เป็นรายวันไม่มีรายได้๒๒วันแต่รายจ่าย๒๒วันเขายังมีเหมือนเดิม
เขาก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับภูมิลำเนาตัดสินใจเดินทางกลับประเทศของตัวเอง
การเดินทางออกแบบนี้มันเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรค
ล่าสุดนะคะทางกรุงเทพมหานครได้มีการออกประกาศออกมาฉบับล่าสุด
ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครบอกว่าประกาศฉบับนี้ไม่ได้มีมาตรการในลักษณะที่ว่ามีบทลงโทษ
แต่เป็นมาตรการขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหานคร
ไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพเองหรือคนต่างจังหวัดคนต่างด้าวที่มาทำงานในกรุงเทพ
ขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งเดินทางออกจากกรุงเทพเลยนะตอนนี้
กักตัวก่อนเก็บตัวก่อนถ้าไม่จำเป็นจริงอย่าเดินทางออกไปไหนนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครออกประกาศล่าสุดออกมานะคะ
ก็บอกเลยว่าคือเรารู้กันดีอยู่แล้วแหละว่ากรุงเทพเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจ
คมนาคมการท่องเที่ยวความหนาแน่นของประชาชนเยอะ
ดังนั้นขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเจ็ดข้อนะคะ
ไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพค่ะเพราะอาจได้รับเชื้อหรือเป็นพาหะนำเชื้อไปให้ผู้อื่น
ถ้าตัวเองมีเชื้ออยู่ ขอให้อยู่บ้านหมั่นทำความสะอาดที่พัก พื้นผิวสัมผัส
ดูแลสุขภาพตัวเองและคนในบ้าน สถานที่ทำงานทั้งภาครัฐรัฐวิสาหกิจและเอกชน
จัดมาตรการป้องกันด้วยการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสและห้องน้ำ
จัดที่นั่งให้มีระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรโดยทันทีอย่างเคร่งครัด
รวมทั้งดูแลสุขภาพของพนักงานด้วยนะคะเช่น
เรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยจัดจุดบริการเจลล้างมือ การเหลื่อมเวลาการทำงาน
อันนี้ขอความร่วมมือ ขอให้ผู้ที่เดินทางไปสนามมวย สถานบันเทิงหรือสถานที่ที่มีรายงานการระบาดของโรคผู้ใกล้ชิดสัมผัสผู้ป่วย เชื่อว่าทุกท่านดูข่าวอยู่แล้ว ครับ
รู้ว่าที่ไหนเสี่ยงคนที่เขาติดโรคโควิดสิบเก้าไปไหนกันมาบ้างถ้าเรารู้ว่าเราเสี่ยงเหมือนกันสังเกตอาการตัวเองก่อน
กักตัวเองอยู่ในบ้านก่อนถ้าเริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอหายใจหอบเหนื่อยหายใจลำบากให้รีบไปพบคุณหมอเลยนะคะ
ครับ หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีคนแออัด ควรรักษาระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขอให้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน งดจัดกิจกรรมรวมคนจำนวนมาก
ซึ่งมีความเสี่ยงสูงต่อการแพร่ระบาดเช่นจัดประชุมสัมมนางานแสดงสินค้า
เวนต์คอนเสิร์ตกองถ่ายทำละครการไปเข้าชมรายการในห้องบันทึกเทปโทรทัศน์
ขนส่งมวลชนทุกประเภทก็ต้องลดความแออัดของผู้โดยสารด้วย เช่นเพิ่มช่องทางการขายตั๋ว
ระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรเพิ่มจำนวนเที่ยวให้มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมกัน
จัดจุดบริการเจลแอลกอฮอลล้างมือวัดอุณหภูมิจัดการขยะผู้โดยสารเองก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย
มาตรการต่างต่างเหล่านี้เป็นมาตรการขอความร่วมมือค่ะครับแต่หลายคนบอกว่าถ้าจะไม่ให้เดินทางออกไป
เขาก็ลำบากจริงเขาจำเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีบรรยากาศการเดินทางให้ดูด้วยนะคะ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งการให้กรมการขนส่งทางบกมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดค่ะ
ในกลุ่มของรถโดยสารสาธารณะโดยเฉพาะรถตู้ ให้ดูแลรับผิดชอบตั้งจุดสแกน
ทำข้อมูลรายชื่อว่าใครเดินทางไปไหนบ้างนะคะแล้วก็ต้องให้คำแนะนำกำชับผู้โดยสารด้วย
ผู้โดยสารทั้งคนขับต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องนั่งห่างกันลดการสัมผัสให้มากที่สุด
แต่ว่ารถตู้จะนั่งห่างกันเมตรสองเมตรคันหนึ่งจะนั่งได้กี่คนคุณภาคภูมิ
ก็ต้องยอมที่จะรับผู้โดยสารน้อยลง ถูกต้องต้องยอมจริงต้องทำนะ
จากปกติก็สิบสองใช่ไหมสิบสองถึงสิบสี่ที่นั่งทั้งคันเนี่ย
ก็ต้องเหลือแค่หกอย่างเงี้ย ใช่ต้องลดลงแบบครึ่งต่อครึ่งให้ได้เลยนะคะ
คือขนาดรถตู้จำกัดอยู่แล้วเรารู้กันดีนะคะ
เว้นระยะห่างเมตรหนึ่งเนี่ยมันอาจจะยาก
แต่ก็ต้องพยายามทำให้ได้ให้แบบให้ดีที่สุดอะค่ะ ครับ
ผมว่าคงก็อยู่ในระยะที่มันจะไม่ติดกันหรอกนะครับมันก็เหมือนกับเวลาขึ้นเครื่องบินอะ
นะครับก็เหมือนกันคือวันนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะฮะ
ว่ามาตรการป้องกันเนี่ย ถ้าเราใส่แมส นะครับแล้วก็เอ่อ
พยายามที่จะไม่สัมผัสกันเนี่ยล้างมือเนี่ยมันก็โอกาสติดก็น้อยมาก
สิ่งสำคัญคือติดแล้วไปหาหมอเนี่ยรักษาหายนะครับ อืมนะคะ
ก็ย้ำอยู่ตลอดนะคะว่ารักษาหายรักษาหายก็จริงแต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันก่อนอะ
ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าทางกรปนห่วงใยสถานการณ์นี้นะคะมีมาตรการบรรเทาความเดือดร้อน
แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนค่ะ
จะลดค่าน้ำปลาปลาให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ลดให้สำหรับผู้ใช้น้ำทุกประเภท
ระยะเวลาการลดเนี่ยค่ะสามเดือนนะคะ
สำหรับใบแจ้งค่าน้ำปลาปลาของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้า
ลดให้ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับค่าน้ำประปา
ขยายเวลาการชำระค่าน้ำปลาปลาค่ะ
สำหรับผู้ใช้น้ำที่จดทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรม
กิจการให้เช่าพักอาศัย ครับ ไม่คิดดอกเบี้ยนะคะ
ชำระได้ด้วยค่ะผ่อนชำระได้ไม่เกินหกเดือน
อันนี้คือใบแจ้งค่าน้ำปลาปลาของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ถ้าใครไม่มีกำลังในการจ่ายค่าน้ำปลาปลา
ตามรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยนะคะให้ไปติดต่อที่สำนักงานประปาสาขาในพื้นที่ที่ใช้น้ำ
คุณอาจจะขอผ่อนได้หกเดือนไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะคะ
คืนเงินประกันการใช้น้ำให้กับผู้ใช้น้ำประเภทที่หนึ่งที่พักอาศัยอะค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไป
ขอรับเงินคืนตามวิธีการที่กรปนกำหนด
ผู้วางเงินประกันการใช้น้ำก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์และการดำเนินการได้
แจ้งความประสงค์ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ
คุณผู้ชมไปดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมค่ะ
ติดต่อขอรับเงินคืนที่สำนักงานประปาสาขาของกปนทั้งสิบแปดสาขานะคะ
อันนี้กรปนนะฮะนครหลวงนะครับ
แต่ว่าหลายพื้นที่เขาก็หลายหน่วยงานก็เริ่มมีมาตรการมาช่วยเหลือ
แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนกันบ้างแล้วล่ะ

แต่ในภาพรวมเนี่ยท่านรอฟังคอรมอลวันพรุ่งนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับฝากข่าวไปถึงท่านที่อยู่ที่จังหวัดสงขลาหน่อยนะครับ
มีประกาศออกมานะฮะสำหรับจังหวัดสงขลา
โดยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ราชการจังหวัดสงขลา
ในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
เรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพัน

เหมือนกรุงเทพและปริมณฑล

ร้านขายอาหารร้านขายที่เป็นลักษณะสะดวกซื้อ
ห้างต่างที่เป็นโซนอาหาร

ร้านอาหารเปิดได้แต่ซื้อกลับบ้าน

ทุกสิ่งทุกอย่างนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับตลาดตลาดนัดเปิดได้เฉพาะ ร้านขายอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จเนี่ยนะฮะ
พวกร้านเสริมสวยแต่งผมตัดผมตัดเล็บอันนี้ต้องปิดนะฮะแต่ว่าที่สงขลาเนี่ยเขามีให้เปิดได้
ถ้าร้านนั้นจัดให้มีที่นั่งคอยให้แยกเป็นสัดส่วนระยะห่างกันไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตร
และรับลูกค้าได้ครั้งละไม่เกินสองคนเท่านั้น นอกนั้นปิดหมดนะครับเหมือนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝากท่านที่อยู่ที่สงขลาจะได้รับทราบกันนะฮะท่านผู้ว่าให้เหตุผลว่าเนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจ
การคมนาคมการท่องเที่ยวและความหนาแน่นของประชากรสูง
ก็เลยต้องป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ
คุณผู้ชมคะหนึ่งในสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็น่าเป็นห่วง
ก็คือการที่คนกรุงเทพเดินทางกลับภูมิลำเนา
คือเพราะว่าตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในต่างจังหวัด
ก็เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริง

ถ้ายังฝืนอยู่กรุงเทพรายจ่ายยี่สิบสองวันมันมี
ถามเขาว่ากลัวไหมโควิด๑๙

เขาก็ตอบกับเราว่ากลัวสิโควิดสิบเก้าทำไมจะไม่กลัว

กลับภูมิลำเนาของตัวเองในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ก็ยังมีของกินบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ

อันนี้คือในส่วนของคนที่ต้องหยุดงานโดยที่ไม่มีงานอะไรเลยนะฮะ
ถ้าที่เขาต้องหยุดงานแต่ว่านายจ้างบอกไม่เป็นไร

ยังไม่ได้ไล่ออกยังไม่ได้ตกงานอันนี้เขาก็เลือกไม่กลับก็มี

เมื่อวานเราเห็นภาพคนเดินทางกลับกันค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นนะตอนนี้นะคะหลายจังหวัด
อกจากมีมาตรการล็อกดาวน์คล้ายกับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปบ้างแล้ว
เขาก็มีมาตรการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่ไปจากกรุงเทพ

สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สามจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็มีการตั้งจุดคัดกรองสำหรับคนที่เดินทางไปจากกรุงเทพ

เมื่อคืนนี้คนจากกรุงเทพไปขอนแก่นเนี่ย

แต่ยังไม่มีใครเป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดโรคโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังเอาไว้ก่อน
ก็คาดว่าจะมีรถโดยสารที่เดินทางจากกรุงเทพ
ไปต่างจังหวัดอีกประมาณหกสิบเที่ยวนะคะ
รถเข้าขาเข้าจากกรุงเทพมานะครับ
ตรวจมาให้มาคัดกรองที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทุกเที่ยวนะครับที่เดินออกทางออกมาจากกรุงเทพ
แล้วก็รถต่างจังหวัดที่เดินทางมาจาก ภาคอื่น
ระยองอย่างเงี้ยระยองจันทบุรีที่ผ่านผ่านขอนแก่นนะฮะ

ที่จังหวัดกระบี่นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่
ตั้งแต่เมื่อคืนตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันนี้นะฮะ
แล้วก็ตลอดทั้งวันมีประชาชนเดินทางมาจากพื้นที่กรุงเทพ
หรือปริมณฑลหลายร้อยคนนะครับทางขนส่งแล้วก็สาธารณสุขจังหวัด
ก็จัดให้มีจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย
โรงพยาบาลกระบี่กำหนดจุดรับผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน
โดยให้มีทางเข้าออกทางเดียวด้วยนะครับ
ผู้ป่วยแล้วก็ญาติต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ทำความสะอาดด้วยการใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน
และจำกัดจำนวนญาติที่จะติดตามผู้ป่วยเข้าไปในโรงพยาบาล
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วย
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทั่วเลยนะคะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่แห่งที่สาม
แล้วก็ที่ช่องเก็บกระเป๋าของรถโดยสารประจำทาง
โดยเฉพาะรถที่ไปจากกรุงเทพและปริมณฑลทุกคันเลย
จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการเจลล้างมือให้กับผู้โดยสาร
ก็มีการคัดกรองคนที่จะผ่านเข้าไปในอาคารผู้โดยสาร
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของท่ากาศยานไทย
ผู้โดยสารเองคนไปรับคนไปส่งผู้ประกอบการคนที่ทำงานอยู่ที่นั่น
ต้องตรวจอุณหภูมิร่างกายทุกคนนะคะมีคุณหมอร่วมประเมินอาการด้วยนะคะ
ดังนั้นก็ผู้โดยสารเผื่อเวลาหน่อยเผื่อเวลาหน่อยสำหรับการเดินทาง
เพราะต้องผ่านขั้นตอนต่างต่างเหล่านี้นะคะ แต่ก็แป๊บเดียวนะฮะ
เพื่อความอุ่นใจสบายใจกัน นะครับที่จังหวัดเลยครับถูกค่ะ
ราชการจังหวัดมีหนังสือด่วนนะฮะในการปิดหมู่บ้านปากภูนะครับ
หมู่บ้านปากภูอยู่ที่หมู่สามต้นเมืองอำเภอเมือง หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีซึ่งมีอาชีพเป็นนักมวย
แล้วก็มีประวัติเข้าไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินีเมื่อหกมีนาคมนี่ฮะ
โอ้โห บรรยากาศในหมู่บ้านก็เงียบเลยนะฮะวันนี้
แต่ว่ามีฝ่ายปกครองมีชุดรักษาความปลอดภัยไปตั้งเต็นท์ให้ลงชื่อเข้าออก
ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกที่ไม่มีความจำเป็นเข้าไปในหมู่บ้าน
คนที่อยู่ในหมู่บ้านก็ขอความร่วมมือให้ลงชื่อเข้าออกเอาไว้อ่า
จะเข้าจะออกต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็กระจายเชื้อ
อืมดังนั้นในทุกทุกจังหวัดเขาก็เลยบอกว่าสำหรับคนที่เดินทางไปจากกรุงเทพ
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ด้วยว่าคุณบ้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ใช่
แล้วก็กักตัวเองอย่างน้อยสิบสี่วันถ้าเริ่มมีอาการป่วยก็ต้องรีบไปหาหมอ
ต้องช่วยกันนะฮะในช่วงเวลานี้เมื่อวานนี้ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองที่กรุงเทพ
คนก็เยอะเลย นะเดี๋ยวไปดูกันต่อวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่าบรรยากาศล่าสุดในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใช่ค่ะ
มาตรการต่างต่างในการที่จะดูแลผู้คนที่ไปอยู่ที่นั่นจะเป็นยังไงนะครับติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสถานีขนส่งหมอชิดสองครับเชิญครับ
ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาต่างก็ทราบมาตรการของรัฐบาลนะคะที่ให้กักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ขณะที่กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขสก็มั่นใจในมาตรการแล้วก็คาดว่าในวันนี้ผู้โดยสารจะไม่คับข้างเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิดสองตลอดทั้งวันมีผู้โดยสารทั้งชาวไทยและต่างประเทศรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่เข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
ภายหลังที่กรุงเทพมหานครได้มีการประกาศปิดจุดสำคัญย่านการค้าไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้โดยปคส.มีการ จัดทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวนะคะแล้วก็เพิ่มมาตรการจุดคัดกรองผู้โดยสารทั้งการวัดอุณหภูมิฉีดพ่นเจลและแอลกอฮอล์ล้างมือและติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้นั่งห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรและเตรียมเพิ่มเครื่องออโต้
เพิ่มบริเวณชั้นหนึ่งซึ่งมีผู้โดยสารค่อนข้างที่จะหนาแน่นเพื่อลดความเสี่ยงของพนักงานที่ต้องเข้าไปใกล้ชิดกับผู้โดยสาร กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขส.ยังบอกด้วยนะคะว่าวันนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางมารวมกว่า ห้าหมื่น คนตลอดทั้งวันและได้มีการเตรียมรถไว้รองรับเทียบเท่ากับเมื่อวานแต่ก็ยังพบปัญหาว่ารถร่วมเอกชนหรือว่ารถสามศูนย์ไม่ค่อยอยากจะเข้ามารับผู้โดยสารนะคะเนื่องจากว่าไม่คุ้มทุนเพราะรับ
ผู้โดยสารได้เพียงร้อยละหกสิบตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคค่ะไปฟังเสียงของนายจิรศักดิ์ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ ก็ยังเชื่อมั่นว่าวันนี้จะลดลงนะครับ
ผลว่าเราดูจากระบบการจองตั๋วแล้วเนี่ย การเดินทางเนี่ยก็เป็นปกติน้อยกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะครับแต่ที่จะเพิ่มเติมมานอกเหนือความคาดหมายเนี่ยก็คือประชาชนที่ walk in เข้ามาโดยที่ไม่มีตั๋วอย่างไรก็ตามเราก็คงยังใช้มาตรการควบคุมที่ที่เข้มข้นเหมือนเดิมหนึ่งก็คือว่าเราก็ตรวจคัดกรองในเรื่องของการวัดอุณหภูมินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเนี่ยกำหนดช่องเข้าช่องออกเนี่ยเหลือชั้นละหนึ่งช่องเท่านั้นเองนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังได้สำรวจบริเวณชานชาลาผู้โดยสารโดยเฉพาะที่จะไปที่ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีที่มีผู้โดยสารคับคั่งตลอดทั้งวันนะคะก็พบว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองมีการหอบหิ้วสัมภาระจำนวนมากเพื่อรอขึ้นรถกลับบ้านค่ะแล้วก็จากการสอบถามประชาชนรวมไปถึงผู้โดยสารที่เป็นชาวประเทศเพื่อน
ก็หนูจะกลับไป พักผ่อนที่บ้านเพราะว่าทางงานอยู่ที่นี่ก็ล้ำปิด
เอ่อทำงานอยู่ด้านไหนนะพี่
เขียว หนูไม่ได้ทำงานแต่แฟนหนู

ลำเนาเขาให้เรากักตัว สิบสี่ วันพี่จะทำยังไงบ้างคะ?
ก็กลับไปถึงบ้านเขาก็มีกฎอยู่แล้วค่ะ
ที่นู่นก็มีกฎเหมือนกันค่ะก็
เขาไม่ให้ออกจากบ้านให้อยู่แต่บ้านสิบสี่วันคน
แล้วก็แบบว่าอยากจะไปหา ญาติพี่น้องก็ไปได้
ถ้าไม่ครบสี่สิบวันเขาไม่ให้ออกจากบ้านเลย
เพราะว่ากลับไปถึงบ้านก็เขาไม่ให้ใกล้ใกล้กับพ่อญาติพี่น้องเลย
เขาให้อยู่แบบอยู่ห่างเขาไป ทำได้ค่ะ เราก็ทำได้
ปกติคือทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

อ๋อที่จังหวัดนนท์แล้วก็ คือร้านปิด ค่ะ ค่ะ

ค่ะ ตัดสินใจคุยกันยังไงบ้างคะ

เดินมาตามมาขึ้นรถที่นี่ ก็ถ้าอยู่
ถ้าอยู่ไปก็เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องอะไรค่ะ
ก็ยังดีกลับบ้านดีกว่ายังไงก็
สถานการณ์อย่างนี้ก็ต้องกลับบ้านก่อนใช่
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
กองทัพภาคที่หนึ่งได้ส่งเจ้าหน้าที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกจำนวนสิบสี่นาย
มาทำความสะอาดด้วยการฉีดฆ่าเชื้อด้วยสาร บี เค ซี
ถึงคุณสมบัติทำลายฆ่าเชื้อโรคได้

โดยทำความสะอาดบริเวณชั้นหนึ่งและชั้น
ซึ่งเป็นอาคารผู้โดยสารของสายเหนือและสายอีสาน
รวมไปถึงจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารและชานชาลา
เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศสดๆที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะคะ
ในขณะนี้นะคะก็ยังคงมีผู้โดยสารจำนวนมาก
ที่รอขึ้นรถที่ชานชาลา
ที่จะเดินทางไปยังช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ซึ่งบขศเองก็คาดว่า
จะยังคงมีผู้โดยสารค่ะเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่ภาครัฐมีมาตรการในการปิดสถานประกอบการ
ห้างสรรพสินค้าจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้
การทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส
รวมไปถึงการจัดรถโดยสารให้เพียงพอก็ยังคงมีความจำเป็น
ซึ่งผู้บริหารบอกว่ามีการประชุมระบบทางไลน์ของผู้บริหารของบขส.
เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกวันค่ะ
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ยังพบว่า
ผู้โดยสารที่เดินมาเดินทางมาที่สถานีขนส่งหมอชิด
ยังคงเป็นผู้โดยสารจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
และผู้โดยสารที่จะเดินทางมาใช้บริการ
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในทุกด้านค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
ขอบคุณครับคุณวิมลวันนะครับ

แล้วก็เท่าที่ฟังคือทุกคนรู้หมดเลยว่า
กลับไปเนี่ยต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ดีแล้วค่ะนะคะก็ต้องช่วยกัน

วันนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ไทยเราอยู่ในสถานการณ์ทางสองแพร่ง
ของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางหนึ่งคือจะไปแบบยุโรปเขาเลย ใช่ค่ะ
หลายประเทศ โอ้โหตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจะเยอะมาก
มันพุ่งปื๊ดเหรออีกทางหนึ่งเอาละมันพุ่งขึ้นแล้ว
แต่ว่าจะไปแบบหลายประเทศในเอเชียคือเขาสามารถจัดการได้ ใช่
อันนี้ลดได้แน่นะฮะตอนนี้กรมควบคุมโรคติดต่อสอบสวนโรคผู้ที่ติดเชื้อ

ท่านดูนะฮะค่ะอย่างน้อยท่านก็จะได้ไปเฝ้าระวังตัวเอง

ว่าจะมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่
เอาที่นี่ก่อนนะครับ ที่กรมควบคุมโรคได้ตรวจสอบเอาไว้นะครับ
อุบลรัชธานีเฉพาะผู้ที่ไปเที่ยวร้าน
ตะวันแดงและมิกซ์ผับในวันที่เก้ามีนาคมนะฮะ
มีนาคมแล้วก็ร้านชมจันทร์วันที่สิบสี่มีนาคมนะฮะ
แต่ละร้านเนี่ยเขาทำความสะอาด
เขาคลินนิ่งอะไรเขาเรียบร้อยแล้วล่ะ
อันนี้แจ้งเพื่อทราบเผื่อท่านไปมา ค่ะ
ท่านจะได้สังเกตตัวเอง นะ คะ นับตั้งแต่วันนี้เลย ตามนี้เลย เอาโทรศัพท์มาถ่ายหน้า
น้อยก็สิบสี่วัน ท่านมีอาการอะไรไหมนะครับ ถูกต้อง
ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น มีโรงเหล้ามิตรภาพร้านตะวันแดงขอนแก่นร้านซอดแจ้งหมูกระทะชิว
แล้วก็ตลาดหนองไผลล้อม ท่านที่เดินทางไปเที่ยวตามวันเวลา
นี่ฮะที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ท่านดูแลตัวเองหรือจะให้ดี
นี้ด้วยท่านที่อยู่ที่ขอนแก่นหรือว่าใครไปเที่ยวขอนแก่นตามวันเวลานี้
เอาโทรศัพท์ถ่ายภาพหน้าจอไว้เลยนะฮะแล้วไปเช็คดู

คือพื้นที่ต่างและเวลาต่างเหล่านี้คือ
พื้นที่และร้านที่คนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาเคยไป ถูก
แล้วเขาบอกว่าผมไปเมื่อวันนั้นวันนั้นเวลานี้เวลานี้
ถ้าท่านเคยไปท่านต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างยิ่ง ค่ะ
ส่วนในกรุงเทพค่ะ คนที่เข้าไปในสนามมวยลุมพินี
และสนามมวยราชดำเนินระหว่างวันที่หกถึงแปดมีนาคม
อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกอยู่ตลอดเลย
มาแจ้งเถอะ มาแจ้งเจ้าหน้าที่เถอะ ใช่
ถ้าคุณไปในช่วงเวลานี้ไปตรวจเถอะพบคุณหมอเถอะนะคะ
ทุกวันนี้ยังมาไม่ครบเลย สนามมวยลุมพินีเนี่ยยังไม่ครบ
ถูกเนี่ยค่ะหกถึงแปดมีนาคมสนามมวยลุมพินีและสนามมวยราชดำเนินนะคะ
วันที่เก้าถึงสิบมีนาคมนี่นะคะ
คนที่ไปร่วมงานบวชที่วัดราชาธิวาสราชวรวิหารเขตดุสิต
วันที่สิบสี่มีนาคม ให้สังเกตตัวเองนะคะ นี่ค่ะ ครับ

ที่ไปในสนามกีฬาจิระนครอำเภอหัดใหญ่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคม
ขอให้แยกตัวเองออกมาเลยนะคะ
เพื่อสังเกตอาการอย่างน้อยจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมค่ะ
นี่นะคะใครไปช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะสิบสี่ถึงสิบห้ามีนาคม
สงขลายังฝากเตือนเพิ่มเติมค่ะ
คนที่นั่งรถมินิบัสหมายเลขสี่
จากสนามบินไปตัวเมืองหัดใหญ่
เมื่อวันที่สิบสามมีนาคม
ให้เฝ้าสังเกตอาการตัวเองค่ะ
ต้องสังเกตอาการตัวเองอย่างน้อยจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ ครับ
นะคะ อ่า ท่านที่อยู่โคราชครับ

ท่านที่ไปสนามไก่ชนอำเภอโนนไทยเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม
แล้วก็เข้าไปดูมวยตู้นะฮะที่ตำบลกุฎจิกอำเภอสูงเนิน

ไปเจอคนที่ติดเชื้อ

ท่านต้องรีบไปพบแพทย์

แล้วก็ลองเนี่ยฮะนับวันเวลาแล้วก็สังเกตดูอาการตัวเอง

เดี๋ยวจะซวยไปถึงครอบครัว พ่อแม่พี่น้องด้วยนะฮะ นะคะ
นนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เข้าไปที่สนามมวยอตกสามวันที่แปดมีนาคม
ท่านที่ไป มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ

ท่านต้องไปพบแพทย์
และต้องสังเกตอาการนับตั้งแต่วันนั้น

คือสนามมวยเนี่ยมันจะสืบเนื่องมาจากลุมพินีอยู่หลายจังหวัด ค่ะ
ท่านที่นั่งรถเมย์ด้วยนะครับ
ปอสายเจ็ดสิบนะฮะ
คือถ้าตามสายเนี่ยเขาวิ่งระหว่างประชานิเวศสามถึงสนามหลวง
แต่มันจะมีพื้นที่เสี่ยงอะบางจุดบางช่วงอะที่
คนที่เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขานั่ง
ค่ะนะฮะท่านที่นั่งสายนี้นะครับ
ช่วงวันที่แปดถึงสิบสี่มีนาคม
หรือว่าท่านนั่งรถตู้คันที่ห้าสิบสาม
ในช่วงวันที่แปดถึงยี่สิบมีนาคม
ท่านก็ต้องรีบสังเกตอาการตัวเอง
แล้วก็ไปพบแพทย์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ

เฉพาะผู้ที่ไปตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิง
เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคม
และผู้ที่ไปร่วมพิธีศพ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลลำดวนอำเภอลำดวน

วัดไหนอะไรยังไงพิธีไหนอะไรยังไงนะครับ
ขอให้ท่านไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
แล้วก็เฝ้าสังเกตอาการตัวเองด้วยนะฮะ
ถ้านับสิบห้าสิบหกมีนาคมเนี่ย
ท่านก็ยาวไปนู่นเลยสามสิบมีนาคมเป็นอย่างน้อย
เพื่อจะดูว่าจะมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่อย่างไร
อันนี้กรมควบคุมโรคติดต่อฝากแจ้งมานะฮะ

คุณผู้ชมหลายท่านที่ชมเราอยู่จากต่างประเทศ
หลายประเทศในยุโรปมาตรการเขาโอ้โหเข้มข้นมากจริง
แต่บ้างก็บอกว่าใช่สิเขาก็เข้มข้นได้
เพราะว่ารัฐบาลเขามีมาตรการเยียวยาค่อนข้างชัดเจน
ในส่วนของไทยเรื่องเยียวยาเดี๋ยวรอคอรมอลพรุ่งนี้
แต่มาดูมาตรการของต่างประเทศเขาหน่อยที่อิตาลีค่ะ
อิตาลีตอนนี้ถือว่าวิกฤตมากจริงนะคะ
เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ย
สะสมเนี่ยนะคะสูงเป็นอันดับสองของโลก
แต่ผู้เสียชีวิตคืออันดับหนึ่งของโลก

มาตรการของอิตาลีนะตอนนี้คือ

แล้วก็มีมาตรการหลายข้อที่ตรงกับมาตรการของกรุงเทพหานครและปริมณฑลที่เพิ่งประกาศออกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ

ก็คือไปซื้อของหรือไปทำงานเท่านั้น
ทางการแนะนำให้ประชาชนอยู่บ้าน

ร้านค้าต่างที่เปิดให้บริการจะเหลือแค่ร้านขายของชำ

ร้านอาหารที่เปิดให้ซื้อกลับบ้าน

มาตรการของอิตาลีเข้มข้นถึงขั้นที่ว่า
สั่งปิดโรงงานที่ไม่จำเป็นต่อการผลิตทั่วประเทศแล้วค่ะ
จำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดด้วยนะคะ
งดการเที่ยวเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนประเภทต่างด้วย
ฝ่าฝืนโดยเฉพาะการออกมารวมตัวกันไม่กักตัวเนี่ยค่ะ
เขามีโทษจำคุกเลยนะสูงสุดสามเดือนนะคะ
ส่วนที่สเปนค่ะ
สเปนเป็นประเทศที่มีผู้ป่วยเป็นอันดับสี่ของโลก
ผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ราย
มาตรการสี่ข้อแรกก็คล้ายๆกัน
แต่สเปนเขาเพิ่มมาตรการนี้ค่ะ
เขาสั่งปิดโรงแรมด้วย โรง

ลดการเที่ยวด้วยระบบขนส่งมวลชน

ใครที่ฝ่าฝืนอาจจะถูกลงโทษปรับหนึ่งล้านบาทนะ

ตอนนี้ผู้ป่วยเป็นอันดับห้าของโลกนะคะ

อดผู้เสียชีวิตอาจจะต่ำหน่อย
แต่ว่าเขามีมาตรการที่ค่อนข้างจะ
งวดผู้เสียชีวิตของเขาเก้าสิบสี่ราย

ห้ามรวมตัวกันในที่สาธารณะเกินสองคน ครับ

เยอรมนีเขาให้อำนาจการปกครองในแต่ละรัฐนะคะ
ทำให้บางรัฐมาตรการเขายิ่งเข้มข้นไปกว่าอีก

รัฐซาลันประกาศเคอร์ฟิลล์เลยนะคะ
คือเคอร์ฟิลล์เลยอะคือไม่ให้ออกจากบ้านอะ
คือตะวันตกดินนี่คุณต้องอยู่แต่ในบ้านแล้ว นี่
นี่คือสองคนนี้มาถ้าไม่รู้จักกัน
ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันไม่ต้องมารวมกันเลยสองคนเนี่ย

วันนี้เฮ้ยโรงงานเราหยุด

เราไปเจอกันแล้วกัน มานั่งเล่นบ้านเราไหม
ไม่ต้องเลย ไม่ได้เลย
สุดท้ายค่ะที่อยากจะนำมาเป็นตัวอย่างก็คือที่อังกฤษนะคะ
ตอนนี้ผู้ป่วยเป็นอันดับสิบของโลก
มีผู้เสียชีวิตกว่าสองร้อยแปดสิบราย
มาตรการก็คล้ายกับกรุงเทพหานครและปริมณฑลนะคะ
แต่สิ่งที่เขาประกาศเพิ่มก็คือกลุ่มเสี่ยงอะค่ะ
เช่นผู้ป่วยมะเร็งคนที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ
ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวสิบสองสัปดาห์ไม่มีข้อยกเว้น

อยู่บ้านอย่างเดียวอะอ๋อแต่นี่กลุ่มเสี่ยงเลยใช่ไหม

รัฐบาลอังกฤษออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้กำลังหารือถึง
มาตรการที่เข้มงวดมากกว่าเดิมอีกนะคะ
เพราะว่าเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีชาวอังกฤษเยอะเลย
ไม่ปฏิบัติตัวตามมาตรการของทางภาครัฐ
ยังมีคนไปเดินเล่นในสวนสาธารณะอยู่เลย
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรอดูมาตรการที่เข้มงวดมากกว่านี้ไปอีกค่ะ
นี่ฟุตบอล ทั่วยุโรปก็ต้องหยุดหมดอะตอนนี้
อังกฤษเขาเลื่อนไปนู่นถึงสามสิบเมษา

ที่เราให้ดูก็คือเราไม่อยากจะให้ตัวเลขของเรา
เหมือนกับทางยุโรปที่ตัวเลขเขาเยอะนะคะ
ทั้งผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตนะคะ
เรามาดูตัวเลขภาพรวมของทั่วโลกกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวเลขทั่วโลกตอนนี้นะคะ
มีผู้ป่วยทั่วโลก สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หกร้อยเก้าสิบหก ราย
เสียชีวิต หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่ามีคนที่หายดีแล้วด้วยเก้าหมื่นเก้าพันสี่สิบเอ็ดราย
นี่คือตัวเลขทั่วโลกนะคะ
สำหรับผู้ป่วยในจีนค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสาม ราย
ในไทยเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะคะ

ประเทศที่มียอดผู้เสียชีวิตเกินร้อยศพ

อิตาลียังสูงสุดเลยนะคะ

อิตาลีจีนสเปนอิราณฝรั่งเศส
ผู้เสียชีวิตเกินร้อยแล้วอะค่ะ

ตัวเลขเรายังห่างไกลจากเขาเยอะ

ก็มีมูลเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไป

เราช่วยกันดูแลให้ดีที่สุดก็พอแล้ว

แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่กักตรงกักตัวคุมโรคเนี่ยนะครับ
แม่บุ๋มสสิธรฉัดชัยพลรัฐ
บอกว่าครอบครัวของแพรวาไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ามาหมดแล้วนะครับ
ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าเลยนะครับ
ระบุข้อความบอกว่า คุณพ่อคุณแม่ของแพรวาก็คือ
ต๋องกับมะบุ๋มผลตรวจไม่เป็นค่ะ
คนที่สุขใจที่สุดคือแพรวาซึ่งวิตกกังวลและไม่สบายใจอย่างมาก
เพราะป๊าม้าอายุเยอะแล้วห่วงป๊าม้ามากกว่าตัวเอง
เราจะผ่านไปด้วยกันลูกนี่ฮะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าแม้ว่าผลตรวจตอนนี้จะไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
แต่ก็จะกักตัวให้ครบกำหนดสิบสี่วัน
ก็จะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาคมไปถึงสามเมษายน
เพื่อเฝ้าระวังอาการของตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อไปนี่นะฮะ
ส่วนคนในวงการมวยค่ะที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่า
จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่จริงสำหรับใครที่เข้าไปในสนามมวยลุมพินี
รวมไปถึงสนามมวยราชดำเนินด้วยนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่หกมีนาคม ครับ
คือก่อนหน้านี้หน้าสนามมวยราชดำเนินเขามีการแจ้งบอกว่า
ถ้าใครมาที่เวทีมวยราชดำเนินเขาจะตรวจให้ฟรี

ก็เลยมีการตรวจให้ทำให้ตอนนี้รู้ตัวเลขภาพรวม
สำหรับคนในวงการมวยหรือว่าคนที่เข้าไปในสนามมวย
ว่าติดโควิดสิบเก้ากี่คนแล้ว ครับ
ล่าสุดนะคะทนายสุกฤตแพร่กรีธาเวทนายความเพื่อคนมวย
รวบรวมรายชื่อคนในวงการมวยที่ติดโควิด สิบเก้า

นี่คือตัวเลขที่ได้มาจากการตรวจหน้าเวทีมวยราชดำเนิน
กระทรวงสาธารณสุขด้วยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทำให้ตอนนี้ในวงการมวยไม่ใช่แค่นักมวยนะคะ
กรรมการมวยเจ้าหน้าที่สนามมวย
แม่ค้าที่อยู่หน้าเวทีมวยอะ ติดโควิด สิบเก้า ไปด้วยนะคะอืม

รายล่าสุดที่ตรวจเจอก็คือโปรโมเตอร์มวยสุรพลนราตรีกุล
ก็ออกมาบอกว่าคนใกล้ชิดต้องเฝ้าระวังนะ
ออกมาประกาศตัวเลยรายล่าสุดนะคะ
มีรายงานว่าเซียนมวยที่ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
และรักษาตัวจนหายดีแล้วก็มีค่ะ
หายดีแล้วห้าคนหมอให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ก็คือนายนพดลกรยาพักหรือบิ๊กมวยตู้
รู้ว่าติดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม
เข้ารับการรักษาตัวตามระบบอย่างถูกต้อง
ที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรล่าสุดเมื่อวานนี้
มีนาคมกลับบ้านได้แล้ว
แต่ก็ต้องเก็บตัวสิบสี่วันก่อนจะไปใช้ชีวิตตามปกติ
จะได้ไม่ไปแพร่เชื้อกับคนใกล้ชิดด้วยนะคะ

หายก็ต้องกักตัวเหมือนกันนะคะ
ก็เลยแนะนำมาว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ใกล้ชิดกับคนที่ติดโรคโควิดสิบเก้าต้องรีบไปตรวจ
จะได้ไม่เป็นคนแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะคะ

เขารู้ว่าติดสิบห้ามีนาคมหายยี่สิบสองมีนาคมก็ไม่กี่วันเองนะคะ
เขาหายจนกลับบ้านได้แล้วอะถูกต้องสัปดาห์เดียว
ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน
ไม่ใช่ว่าไม่หายนะฮะค่ะหายนะครับ

ใช่ นะครับ อ่าท่านผู้ชมครับ

ใช่กะว่ารางวัลที่หนึ่งแน่

กลัวไม่ได้ซื้อเลยโอ้ยซื้อเยอะเลยจริง ใครซื้อไว้บ้าง
อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ว่าโอ้โหไม่อยากจะไปซื้อเลขซื้อสลากอะไรนะขณะนี้นะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ครับทางผู้พิการที่เขาเป็นผู้ค้าสลากนะฮะ
โดยสมาพันธ์สมาคม ผู้พิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทยนะครับ
วันนี้เขาไปรวมตัวกัน เรียกร้องขอให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะ
เลื่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้คือหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามออกไปได้ไหม
เพราะว่าว่ากันตรงงวดนี้ขายแทบไม่ได้
จริงค่ะตอนนี้ฉันไปซื้อเนี่ยก็คือเห็นใจคนขาย
ก็เลยซื้อซะเยอะเลยเพราะเขาบอกขายไม่ได้จริงคุณภาคภูมิ
แล้วเขาพวกนี้คือต้องซื้อมาก่อน

ก็ได้โคต้าก็ซื้อจากสำนักงานสลากมาก่อน
แล้วก็ไปขายกับประชาชนอีกทีนึงนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอให้ ช่วย เลื่อนออกไป
แต่ก็มีมาตรการอื่นในการที่จะช่วยเหลือเขาด้วยนะครับ
นายอำนวยกลิ่นอยู่ประธานสมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทย
เดินทางไปยื่นหนังสือต่อนายอุตมะสวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
ซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยจะดูแลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่นะครับ

คือขอให้เลื่อนวันออกสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้
ไปเป็นวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ
เป็นวันที่สองก็เพราะว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมเขาวันแรงงานแห่งชาติ

เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าขายสลากไม่ได้

เพราะคนซื้อน้อยลงทำให้สลากตอนนี้
ยังอยู่ในมือผู้ขายเป็นจำนวนมาก
ขอให้ลดจำนวนสลากที่ซื้อจอง
และขอคืนเงินค่าสลากจองของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพัน
ให้กับผู้จำหน่ายที่ประสงค์ขอเงินคืนด้วย
แล้วก็สุดท้ายขอให้ผู้ค้า จำหน่ายสลาก
ด้วยความระมัดระวังเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
หรือแพร่เชื้อให้กับผู้ที่มาซื้อหรือผู้เกี่ยวข้อง
แล้วให้หน่วยงานประชาสมพันธ์การป้องกันอย่างถูกวิธีด้วย
เอาเป็นว่าจุดประสงค์หลักก็คือขอเลื่อนอะนะ
ส่วนงวดที่สิบหกเมษายนที่มีจองอะไรกันแล้วเนี่ย
ก็จะต้องอาจจะขอเงินคืนอะไรพวกนี้นะฮะ

นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับ
ต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการบริหาร
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ
ประชุมกันวันพุธที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้
ส่วนข้อเรียกร้องอื่นอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าจะหาทางออกแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง
คุณผู้ชมคะไปดูภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพที่แชร์อยู่ในเพจเฟซบุ๊ก
วารินชำราบบ้านเห่าอุบลราชธานี
เห็นภาพนี้แวบแรกหลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องขำขัน
แต่มองดีแล้วเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ
ว่าการหาหน้ากากอนามัยไม่ได้มันเป็นปัญหาจริง

เขามีความจำเป็นต้องออกจากบ้านค่ะ ครับ

ให้ดูใกล้ๆค่ะคุณภาคภูมิค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อ่า

ต้องเอาอันนี้มาใช้แทนอย่างนี้
เข้าปากเข้าจมูก คือเขาต้องไปซื้อของที่ตลาดเขาจำเป็นต้องออกจากบ้านไง
ครับจำเป็นก็ต้องออกอะอืมแล้วก็เลยมีการแชร์ภาพนี้กันเยอะเลย
เจอตัวแล้วนะคะคุณพี่ท่านนี้นะคะชื่อป้าพริ้งค่ะ
บลราชธานีค่ะครับบอกร้านพี่เขาด้วยจะได้ขายดีซื้อกลับไปกินที่บ้านนะคะ
โพสต์ภาพเอาไว้เนี่ยนะคะก็โพสต์ให้ดูว่ามันแบบหน้ากากอนามัยมัน
มอบให้กับป้าพริ้งเรียบร้อยแล้วเขาเป็นคนอุบลด้วยกันเขาเจอแล้วเขาก็เลยเอาหน้ากากอนามัยไปให้
แล้วก็เลยถามป้าพริ้งนะว่าป้าพริ้งเอาจริงเถอะที่ป้าพริ้งเอาสก๊อตไบรท์มาใส่แทนหน้ากากอะ
พิงตั้งใจจะเออสนุกล้อเล่นแบบอะไรแบบนี้หรือเปล่านึกออกมาแล้วป้าพิงตอบซื่อมาก
พิ้งบอกว่าป้าจะไปตลาด ไม่มีหน้ากากแต่กลัวโรค เห็นฟองน้ำวางอยู่ ครับ
ก็เลยอะทำง่ายป้องกันเชื้อโรคไปก่อนก็มันก็หนาดีคิดว่าก็ป้องกันได้ ตอบแบบซื่อๆเลยอะโอ้โห
ฟิลเตอร์อย่างหนาเลยนะป้า หนามาก นี่ค่ะ โอ้โห ขอบคุณคนใจดีด้วยนะคะที่นำหน้ากากอนามัยไปให้ป้าพริ้งนะคะ
ก็พริ้งได้แล้วนะฮะ ค่ะ ก็ถ้าไม่มีจริงขาดแคลนจริงลองหาพ่งหาผ้าอะไรก่อนก็ได้
เผื่อท่านที่ยังไม่มีนะครับค่ะ ท่านผู้ชมครับ ที่ ฉะเชิงเซา นะฮะมีเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง
เขาก็ต้องอยู่บ้านกับครอบครัวใช่ไหมฮะเขาก็เลย ทำหุ่นยนต์ประดิษฐ์มาให้ลูกเล่นคลายเหงา
ในช่วงของลูกที่อยู่บ้าน
ค่ะ คือหลายคนโพสต์กันเยอะค่ะว่าช่วยบอกมาหน่อย นี่นะฮะ
อยู่บ้านป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า คุณทำอะไรกันบ้าง
แต่ก็ทำหุ่นยนต์ประดิษฐ์แบบเรียนรู้เรื่องโควิดสิบเก้าให้ลูกไปด้วย อ่า อ่า ใช่
เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยนี่เห็นไหม
ลูกชายอายุสี่ขวบเท่านั้นนะครับ

ทุบปั๊บป้อมฟรีครับ เออแล้ว

เพราะว่าโควิดกำลังระบาดอยู่
แล้วเราแต่งชุดอย่างนี้จะสู้โควิดไหว
เหรอ เออ ไหว

พอดีเขาดูพวก Transformer
แล้วเขาอยากได้ก็ดูในคลิปก็เลยร้องให้ทำให้

ที่บ้านของคุณพี่เขาเนี่ยยังขายอาหารอยู่นะ